บอกว่าอีกสักครู่จะกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
เพื่อที่จะเข้าไปที่รัฐสภาเป็นการ
เป็นการที่จะประท้วงเชิงสัญลักษณ์ในครั้งนี้

เพราะว่าบริเวณท่าเรือเกียรติกายตอนนี้
กลุ่มผู้ชุมนุมไม่สามารถที่จะเดินทางเข้าไปในรัฐสภาได้
จะกระโดดแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะครับ

โดยตอนนี้ไบท์นะฮะก็ให้คุณผู้ชมดูนะครับมีการใส่ ห่วงยางนะครับ

แล้วก็มี นี่นะเป็นป้ายที่เขียนเอาไว้
แล้วบอกว่าพร้อมที่จะกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว
เดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับรอความพร้อมของไบท์
เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมดูภาพกันสดขนาดนี้
บอกว่าจะกระโดดยามพระอาทิตย์ตกนี้นะครับ
อีกสักครู่เดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพของไบร์ท
กระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยา
เดี๋ยวไบท์กับทีมงานนะครับมีการพูดคุยกันก่อนหน้านี้
ว่าจะกระโดดแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวไบท์จะประกาศทางเครื่องขยายเสียงนะครับ วันนี้พวกเราไม่ได้มาอะไรมากเรามาแค่ขอให้คนที่อยู่ในสภาเนี่ยรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับของประชาชน ในเมื่อเรามาขอแค่นี้สิ่งที่คุณให้กับเด็ก
ก็คือแก๊สน้ำตาและการสลายการชุมนุม
แต่ทีอีกกลุ่มหนึ่งมาท่านท่านต้อนรับเป็นอย่างดี
ดังนั้นในเมื่อบ้านนี้เมืองนี้
มันเลือกปฏิบัติ มองพวกเราเยี่ยงลูกเมียน้อย
ผมชินวัตรจันทร์กระจ่าง
จะขอ ลอยคอ ไปหา ท่านประธานชวนหลีกภัยในสภา

จะประกาศลอยคอกลางแม่น้ำเจ้าพญาไปหาประธาน
ประธานรัฐสภาชวนหลีกภัย

เป็นภาพล่าสุดตอนนี้ไบร์ทจะกระโดดลอยคอ ลงแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
นี่เป็นภาพที่คุณผู้ชมจะได้เห็นไปพร้อมกันณขณะนี้
แก่นำเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรี
กำลังจะกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับท่ามกลางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
น้ำที่มาอยู่บริเวณนี้นะครับหลายลำเลยทีเดียว
ซึ่งคาดว่าถ้าเกิดกระโดดลงไปก็จะถูกเจ้าหน้าที่รวบตัวนะครับ
นี่เป็นภาพล่าสุดขณะนี้ไบร์ทลงไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะครับ
คลื่นค่อนข้างสูงจริงแล้วก็น้ำค่อนข้างที่จะเชี่ยวมาก
ตอนนี้ทั้งสองคนใส่ห่วงยางกระโดดลงไปแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ตำรวจตอนนี้ตำรวจน้ำนะครับ ได้ ขับแล่นตรงมาที่ไบรท์
และผู้ชุมนุมอีกหนึ่งคนตรงนี้นะครับ โดยไบรท์เนี่ยพยายามจะว่ายน้ำตรงไปที่บริเวณรัฐสภา
น้ำก็ค่อนข้างเชี่ยวและแรงนะครับ ตอนนี้ทางตำรวจน้ำที่อยู่ใกล้กับบริเวณนี้นะครับ
ก็จะเข้าไปใกล้บริเวณไบท์มากขึ้นเรื่อยแต่ยังไม่มีท่าทีว่าจะลงมาจากเรือนะครับ
ยังคงสังเกตการณ์อยู่บนเรือ โดยไบร์ทชินวัฒน์และ ผู้ชุมนุมอีกคนหนึ่ง
ตอนนี้มีเรือมาอีกลำหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เรือที่อยู่บริเวณนี้ทั้งหมดสี่ลำ
โดยเจ้าหน้าที่พยายามไม่เข้าใกล้นะครับไม่เข้าใกล้โดยไบร์ทก็พยายามไหว้ไปเรื่อย
ไหว้ไปเรื่อยโดยมีห่วงยางคอย
ดูความปลอดภัยกันอยู่นะครับขณะเดียวกันกลุ่มเครือข่าย
นนทบุรีตอนนี้ก็มีการโหร้องนะครับแล้วก็ไบท์กับผู้ชุมนุมอีกคนนึง
ก็ ไหว้ไปเรื่อยนะครับใกล้จะถึงบริเวณ กำแพงของรัฐสภาแล้วนะครับ
โดยทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้เข้าใกล้มากเท่าไหร่นะครับ
แต่คอยสังเกตการณ์อยู่ห่างห่าง โดยมีเรือทั้งหมดสี่ลำ
อยู่บริเวณไบรท์นะครับ ทางผู้ชุมนุมก็ยังประกาศนะครับ
ใกล้จะถึงบริเวณรัฐสภาแล้วนะครับ
อีกไม่กี่สิบเมตรเท่านั้นจะไหว้ถึง กำแพงรัฐสภา ขณะเดียวกัน
เรือตำรวจน้ำมาเพิ่มอีกลำหนึ่งแล้วนะครับเป็นห้าลำ
แต่ว่ายังคงสังเกตการณ์อยู่ใกล้
อีกนิดเดียวจะถึงกำแพงของรัฐสภาแล้วนะครับโดยมีเรือตำรวจ อยู่ใกล้ใกล้
ใช้เวลาตอนนี้ไปประมาณสี่นาทีห้านาทีนะครับ ตอนนี้ไบรท์ไปถึงบริเวณ
เรือที่จอดอยู่ ริมกำแพง รัฐสภาแล้วแล้วตอนนี้พยายามที่จะ ขึ้นไปด้านบนกำแพงนะครับ
แล้วก็มีการชูป้ายนี้นะครับตอนนี้ไบร์ทมีการชูป้าย
นะฮะชูป้ายอยู่บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยา

ปีนขึ้นเรือ ขณะเดียวกันกลุ่มมวลชนก็มีการประกาศบอกว่าอย่าให้ตำรวจเข้าใกล้นะครับ
ไม่ให้ตำรวจเข้าใกล้ไบร์ทตอนนี้ไบร์ทกับแกนนำอีกคนนึงที่เป็นผู้ชุมนุมด้วยกันเนี่ยนะครับ
พยายามที่จะขึ้นไปบนเรือแล้วตอนนี้อย่างปลอดภัยแล้วนะครับ
ตอนนี้สามารถที่จะขึ้นไปบนเรือ ที่จอดอยู่ริมกำแพงรัฐสภาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ยืนขึ้นแล้วก็เอาห่วงยางออกนะครับตอนนี้ทั้งสองคนปลอดภัย
แล้วก็ได้ยืนขึ้นบนเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการชูป้าย นะครับ
พยายามที่จะเดินเข้าไปในประตูในกำแพงรัฐสภานะครับ
ตอนนี้ มีการ ปีน บันไดไม้เข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ไบร์ทและผู้ชุมนุมอีกคนนึง
ได้เข้าไปในพื้นที่รัฐสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยไม่ได้มีเจ้าหน้าที่หรือใครเข้ามาจับกลุ่มแต่อย่างใดนะครับ
โดยทางตำรวจน้ำจอดอยู่สี่ลำประชิดใกล้กับกำแพงรัฐสภาแต่ไม่ได้เข้าไปใกล้กับไบร์ทแต่อย่างใดตอนนี้ไบร์ทได้ชูป้ายขึ้น
ครั้งหนึ่งแล้วครับท่ามกลางเสียงโหร้องของกลุ่มผู้ชุมนุม
ตอนนี้เข้าไปข้างในแล้วและเราไม่สามารถเห็นนะครับว่า
ข้างในนั้นเป็นอย่างไรบ้าง